คุณผู้ชมค่ะช่วงเช้าที่ผ่านมาสักประมาณแปดโมงค่ะ
เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านของคุณตาวัยแปดสิบสามปีนะคะ
อยู่ที่เทศบาลตำบลเมืองทีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ต้องบอกว่าไฟไหม้วอดทั้งหลังเลยนะคะ
ไฟเริ่มไหม้จากชั้นสองของบ้าน
ซึ่งลักษณะเป็นไม้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี
ลามอย่างรวดเร็วแต่ว่าเคราะห์ดีมากนะคะ
ลูกสาวของคุณลุงซึ่งเป็นผู้ป่วยพิการทางสมอง

มีชาวบ้านที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
เอามือถือถ่ายคลิปไว้ได้ดูกันค่ะ
สายเพลิงระวังสายเพลิงนะตายใจโย

เนี่ยคุณผู้ชมโอ้ดูสิ

โหมลุกไหม้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ
บ้านของคุณตาอยู่ในชุมชนโคกลำดวน
เขตเทศบาลตำบลเมืองทีจังหวัดสุรินทร์นะคะ
บ้านหลังจุดเกิดเหตุ

ชื่อว่าคุณตาเคลยสุขยานุดิต

ชาวบ้านบริเวณนั้นค่ะถ่ายคลิปไว้ได้
หลายคนก็ลุ้นระทึกเพราะ
คุณผู้ชมสังเกตนะคะว่าตอนที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เห็นไหม
ควันขมงโฉงเฉงแล้วลักษณะคือลมแรงด้วย

ว่าไฟมันจะลามไปติดบ้านของคนอื่นหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตำบลเมืองที

ระดมฉีดน้ำเพื่อดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้

ลมมันแรงเพราะฉะนั้นใช้เวลานานหน่อยค่ะ

จึงจะสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้
แต่หลังจากที่เพลิงสงบเท่านั้นแหละค่ะ
ไปสำรวจตรวจสอบคุณคะปรากฏว่าบ้านเนี่ยถูกไฟไหม้ทั้งหมด
เหลือเพียงบันไดทางขึ้นชั้นสองเท่านั้นน่ะเนี่ย
เหลือแต่ซากแบบนี้ ไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชม ไปหมดเลย
นี่นะคะคุณตาเคยเจ้าของบ้านเล่าบอกว่า
ขณะเกิดเหตุคุณตานั่งอยู่นอกบ้าน
มีหลานวิ่งมาบอกว่าไฟไหม้จากบริเวณชั้นสองของบ้าน
ซึ่งเป็นไม้ข้างล่างเป็นปูน
ตอนนั้นคุณตาตกใจมากเพราะไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ทำอะไรไม่ถูกแล้วค่ะได้แต่ร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
ให้มาช่วยกันดับไฟแต่เคราะห์ดีมาก
คุณตาบอกว่าไฟไหม้บ้านไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อเติมได้
เพราะดีมากที่ ชาวบ้านไปช่วยเหลือลูกสาวของคุณตา
ที่เป็นผู้ป่วยพิการเดินไม่ได้แล้วเป็นผู้ป่วยพิการทางสมองด้วย
ลูกสาวนั่งเล่นอยู่ในบ้าน
ชาวบ้านช่วยเหลือออกมาได้ทันรอดหุดหวิดนะคะ
เราไปสอบถามพูดคุยกับอีกหนึ่งคน
เป็นลูกชายของคุณตาเคยชื่อว่านายรังสุขยานุดิต
บอกว่าในช่วงเกิดเหตุตนเองออกไปทำงานที่เทศบาลเมืองที
พอทราบข่าวก็ตกใจรีบกลับมาที่บ้าน
เพราะว่าเป็นห่วงทั้งน้องสาวซึ่งเป็นผู้พิการ

ส่วนทรัพย์สินที่เสียหายไปก็ส่วนใหญ่เป็นเสื้อผ้า
เครื่องใช้ไฟฟ้าเงินสดที่ตัวเองเก็บหอมรอมริบไว้
บาทก็หายไปกับกองเพลิงนี้ด้วยค่ะ
สามหมื่นสอง แล้วไหม้ไหม ครับผมเก็บไว้ ไม่หมดไม่เหลือไม่เหลือ ขึ้นไปดูแล้ว เอาขึ้นไปดูแล้วยัง อืมปกติก็จะนอนอยู่ข้างบนชั้นบน ข้างล่างนี่มีใครนอนอยู่
ข้างล่างมีพ่อกับพ่อกับน้องครับ

สาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้ครั้งนี้นะคะคาดว่าน่าจะมาจากเรื่องของไฟฟ้าลัดวงจร
ส่วนมูลค่าความเสียหายเบื้องต้นประเมินไว้ที่ สองแสน บาทค่ะ
ล่าสุดนะคะนายกเทศมนตรีเทศบาลตะมนต์เมืองทีนายสิคเรศสุริฉาย
ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของนายรังเนี่ย
ได้มีการมอบเงินส่วนตัวช่วยเหลือจำนวน ห้าพัน บาท
แล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบตามระเบียบทางราชการ
ว่าจะสามารถช่วยเหลืออย่างไรได้บ้างนะคะ
ก็ช่วงนี้หน้าหนาวด้วยนะคะอากาศแห้ง
ต้องระมัดระวังกันเป็นพิเศษนะคะเรื่องของฟืนไฟนะ ค่ะ